คุณผู้ชมฮะในบ้านหลังหนึ่งกำลังนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่ในบ้านนะต้องย้ำแบบนี้
อยู่กระสุนปริศนาทะลุหลังคาลงมาใกล้วงข้าวเลย
ทำให้วงแตกเลยฮะคุณผู้ชมฮะไปดูฮะเพราะว่าเจ้าของบ้านเนี่ย
พาไปดูสิว่าหลังคามันมีรูแบบนี้แหละครับ
ตกใส่นี้ แต่คนมาจังเลยเลย กระสุนก็ลงนี้
โอ้โหเนี่ยกระสุนมันลงหลายที่นะคุณนะ
ไม่รู้มันมายังไงก็ถึงว่าได้เรียกว่าเป็นกระสุนปริศนานะครับ
เจ้าของบ้านคือพี่ปาริชาติวุฒิพงศ์เดชาชี้ให้ดูเลย
หลังคาบ้านของพี่โอ้โหเป็นรูกระสุนทะลุมาแบบนี้ยังมีหัวกระสุนอยู่เลย
เขาบอกโอ้โหตอนนั้นนั่งล้อมวงกินข้าวกันอยู่คนในครอบครัวเนี่ย
กระสุนทะลุลงมาห่างจากวงไม่ถึงหนึ่งเมตรนะครับ
วงเนี่ยแตกเลยแจ้งผู้ใหญ่บ้านเข้ามาตรวจสอบนะฮะ
ตอนนี้ยังไม่รู้เลยว่าใครเป็นคนยิงและกระสุนนี้มาจากไหนนะครับ
เจ้าของบ้านเปิดเผยอีกนะฮะว่าเหตุการณ์เกิดขึ้นเมื่อคืนนี้เองนะครับ
ขณะที่เธอสามีและลูกกำลังนั่งกินข้าวอยู่
ปรากฏว่าได้ยินเสียงตุ๊บเสียงดังบนหลังคา
ไม่นานก็มีของแข็งตกลงมากลางวงก็คือหัวกระสุนแบบนี้
ตกใจมองดูใกล้เห็นเป็นลูกกระสุนนะฮะ
ก็ลุกหนีจากวงข้าวทันทีเพราะกลัวกระสุนมันจะตกลงมาอีกนะ
ไม่รู้ว่าใครยิงขึ้นฟ้าแล้วมันตกลงมาแบบนี้นะครับ
รอบหนึ่งเดือนมีลูกกระสุนตกใส่บ้านใกล้เคียง
รวมถึงบ้านป้ารวมสามครั้งแล้ว
ก็เลยฝากฝากถึงผู้นำชุมชนผู้ใหญ่บ้านคอยควบคุมดูแลหน่อย
หน่วยงานคอยดูแลหน่อยส่วนคนยิงนะระวังนะ
ยิงขึ้นฟ้าหรือว่ายิงแบบไหนก็ไม่รู้แหละ
ระวังจะถูกคนอื่นตายเขาให้นะฮะ